ผู้หญิงคนนี้เธอป่วยด้วยโรคโควิด สิบเก้า
แล้วก็ไปรักษาจนอาการดีขึ้น
หมอให้กลับมากักตัวที่บ้านเป็นระยะเวลาสิบสี่วัน
เธอก็กลับมาบ้านเกิดที่จังหวัดบุรีรำเนี่ยนะคะ

ปรากฏว่ามีทั้งชาวบ้านมีทั้งอสมค่ะ
มายืนหน้าบ้านไล่ไล่เธอ

อันที่สุดที

โอ้โหเดี๋ยวนะคนที่ไปไล่ในนั้นมีอสมด้วยเหรอ?
ใช่ค่ะมีอสมแล้วก็ชาวบ้านนะคะผู้ป่วยเนี่ยเขารักษาตัวหายแล้วเขามาพักฟื้นที่บ้านของเขา
ย้ำว่าหายแล้ว หายแล้วนะคะหมอให้กลับมาพักฟื้นร่างกายต้องย้ำว่าพักฟื้นร่างกายนะคะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่าเหตุความวุ่นวายเนี่ยเกิดขึ้นที่ที่บ้านหมู่หกที่บ้านขามตำบลร่อนทองอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
ตามภาพที่เห็นเลยค่ะชาวบ้านประมาณยี่สิบคนบุกเข้าไปที่บ้านของนางสาวพรกมลทองปัญญาอายุยี่สิบสองปีค่ะ
แล้วตะโกนด่าทอขับไล่ให้เธอออกไปจากหมู่บ้านทำเหมือนกับว่าเธอนั้นเป็นผีปอบเลยอย่างไงอย่างนั้น
ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่บ้านของนางสาวพรกมลค่ะ
พบว่าล่าสุดเนี่ยเธอก็ยังกักตัวอยู่ในบ้าน
โดยมีการผูกเชือกฟางล้อมบ้านเอาไว้
พร้อมกับติดป้ายนะคะเป็นป้ายกระดาษใบนี้ค่ะสีชมพูเนี่ย
ห้ามเข้าใกล้ผู้ป่วย วงเล็บรักษาตัวมาแล้ว ครับ
นางสาวพรกมลเธอเล่าให้ฟังค่ะ
ก่อนหน้านี้เธอทำงานอยู่ที่จังหวัดสมุทรสาครและติดโควิด
แล้วเธอก็เดินทางกลับมารักษาที่บ้านเกิด
ที่โรงพยาบาลสตึกจังหวัดบุรีรำ
รักษาหายไปเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา
พอหายแล้วก็กลับมาพักฟื้นที่บ้านอีกสิบสี่วัน
โดยต้องแยกตัวอยู่บ้านคนเดียวค่ะตามคำแนะนำของแพทย์
แต่ก็มีชาวบ้านกับกลุ่มอสมมาไล่ไม่ให้อยู่ที่บ้าน
ให้ไปอยู่ที่สารากลางหมู่บ้าน
เธอยืนยันค่ะเธอจะอยู่บ้านนี้
เพราะหมอบอกว่าหายแล้วเหลือแค่เชื้อตายซึ่งไม่แพร่เชื้อ
ซึ่งเธอรู้สึกไม่เป็นธรรมที่มีคนมาไล่เธอเหมือนเธอเป็นผู้ร้าย
เหมือนเธอเป็นผีปอบค่ะ

ชาวบ้านที่ไม่อยากให้นางสาวพรกมลกักตัวอยู่ในหมู่บ้าน
นะคะเขาเปิดเผยเขาบอกแบบนี้
เรื่องนี้เป็นมติของหมู่บ้านว่าใครที่ติดโควิด
ถ้าเข้ามาในหมู่บ้านต้องไปกักตัวที่สารกลางหมู่บ้าน
ก็เข้าไปบอกเท่านั้นเองเพราะว่าเป็นกฎของหมู่บ้าน
ยืนยันว่าไม่ได้ไล่แค่กันไว้ให้ดี
ใครที่ติดโควิดเข้ามาในหมู่บ้านต้องไปกักตัวที่ศาลากลางหมู่บ้าน
แต่เธอเป็นโควิดเธอไปรักษาที่โรงพยาบาล
หมออนุญาตให้เธอกลับมาบ้านได้แล้ว
รักษาจนเชื้อเนี่ยหายแล้วนะคะ ครับ

อธิบดีกรมควบคุมโรคเนี่ยนะคะ

ผู้ป่วยเนี่ยนะคะหลังออกจากโรงพยาบาล
หลังเข้ารักษาอาการ สิบสี่ วันแล้วให้มากักตัวอีก สิบสี่ วัน
จัดว่าเป็นผู้ที่พ้นระยะการแพร่เชื้อ
และอยู่ในระยะที่ร่างกายฟื้นตัว
ไม่จำเป็นต้องแยกกักตัวหรือแยกจากคนอื่นแล้ว
สามารถทำงานได้ตามปกติอยู่ในระยะฟื้นตัว
อันนี้เป็นคำกล่าวของนายแพทย์โอภาษย์การกวินพงศ์
อธิบดีกรมควบคุมโรคที่ให้ความรู้มาล่าสุด
ระยะแพร่กระจายเชื้อได้ก็คือ
วันที่เริ่มแรกที่เราตรวจรับเชื้อ
เจอเชื้อเขาจะนับไป๑๐๑๔วัน
ถ้าเกินสิบสี่วันแล้วคือแพร่เชื้อไม่ได้แล้ว ค่ะ
ซึ่งทุกคนต้องเข้าใจเรื่องนี้นะ
และที่สำคัญคือเขาหายแล้วด้วย เขาหายแล้วด้วยนะ หายแล้ว

แต่ในเสียงก็คือชาวบ้านเขารังเกียจแล้วมีคำว่ามึงด้วยนะ
ต้องความเข้าใจกันให้ดีนะฮะ